คุณผู้ชมเอาจริงนะพูดถึงหนึ่งอาชีพ
ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกเขาก็ยังทำงาน

แต่คือเราก็จะบอกตลอดแหละพี่
ง่วงอย่าขับ หลับดีกว่าเออ
เขาทำอะไรอยู่ตรงนี้จนต้องมีพี่ผู้หญิงกางเกงเขียวเนี่ย
เป็นคนที่ผ่านไปผ่านมาบนท้องถนนแล้วสังเกตว่าเฮ้ย
ทำไมฟุบอยู่ตรงแฮนด์มอเตอร์ไซค์เขาเป็นอะไรหรือเปล่าลองไปดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือมันจะมีเสียงเพลงอาจจะไม่ได้ยินเสียงพูดหรอก
แต่เดี๋ยวน้ำแข็งจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ผู้หญิงกางเกงสีเขียวคนนี้ค่ะ
เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็ขับรถมาแล้วบังเอิญบังเอิญรถติดอยู่ข้างพี่แกรปพอดี
แล้วก็ทำไมเขาฟุบอยู่แบบนี้นะก็เลยตัดสินใจเปิดกระจกตะโกนเรียก
พี่แกรปคะพี่แกรปคะพี่แกรปคะอยู่อย่างเงี้ยหกรอบ

ค่ะนิ่งมากเลยตัดสินใจจอดรถข้างทางแล้วลงไปสะกิดเสื้อไปดึงอะ
ไปดึงแล้วเขายังไม่ตื่นอีกอะนิ่งแบบนั้นคือ
พี่เขาก็กลัวไงกลัวว่าเฮ้ยจะเป็นข่าวแบบในคลิปหรือเปล่า

บางคนแบบที่คลิปที่มันเคยเป็นข่าวมาพวกอะไรบ้างอะ

ทีนี้ค่ะเรียกดึงจนแกรปตื่น
แล้วก็ได้ใจความว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเขาวิ่งแกรปรอบสุดท้ายจนดึก
แล้วก็มาวิ่งรอบแรกตอนเช้ามืดมาจากปฐุมไง
ไม่ไหวจริงก็จอดแล้วก็หลับไป
ซึ่งซึ่งเอาจริงพี่กางเกงเขียวเนี่ยเขาก็เลยถามนะว่า

แกรปเขาก็ตอบมาว่าผมไม่ดื่มเหล้าครับ
นี่ดีนะเนี่ยที่ยังรู้จักหยุดพักรถ
เพราะว่าถ้าเกิดขับต่อแล้วก็ง่วงไปเนี่ย
อาจจะเกิดอุบัติเหตุอาจจะอันตรายได้
คือต้องเข้าใจว่า อาชีพรายเดอร์ตอนนี้
มันเป็นอาชีพขาขึ้นตั้งแต่โควิดสิบเก้ามา
แล้วเมื่อก่อนนะฝนตกตกเราอยู่บ้านทำไง

เดี๋ยวนี้เหรอสบายสั่งรายเดอร์
แล้วบางทีผมออกจากบ้านนะตีสามกว่านะ
ปรากฏว่ายังเห็นพี่รายเดอร์ส่งของกันอยู่เลย
นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งครับมันเป็นอาชีพขาขึ้นของพี่

ฉะนั้นถ้าเราออกมาทำมาหากิน เออมันก็จะได้ตังค์ไง คู่แข่งน้อย
แล้วรายได้ที่มันได้มันขึ้นอยู่กับรอบในการวิ่งของเรา
ดังนั้นถ้าเกิดยิ่งวิ่งทีก็ได้เงินมากแน่นอนค่ะต้นทุนชีวิตของคนเราไม่เท่ากัน
แล้วแต่ละคนก็มีภาระทั้งครอบครัวภาระค่าใช้จ่ายไม่เท่ากัน
แต่เห็นพี่แกรปคนนี้พอมาหยุดหลับอยู่แบบนี้นี่แล้วก็เห็นมีการไปเรียกเนี่ย
คือพี่กางเกงเขียวนะเขาบอกว่าคนที่เห็นจริงเป็นลูกสาวนะ
ลูกสาวบอกแม่แม่ลงไปดูพี่เขาหน่อยสิเออ
คนก็ชื่นชมในคอมเมนต์แหละชมทั้งพี่แกรปเป็นกำลังใจให้แกรป
แล้วก็ชื่นชมไปถึงลูกสาวด้วยที่บอกว่าเออสังเกตสิ่งเล็กที่อยู่ข้าง
อย่างนั้นขอฝากสองเรื่องพี่รายเดอร์ครับ
เบิร์ตฝากสองเรื่องครับเรื่องแรกนะฮะ
ขับขี่ให้ปลอดภัย เวลาดูโทรศัพท์ก็ขับรถให้ปลอดภัย ครับ
อีกเรื่องหนึ่งพี่พักผ่อนเพียงพอ
อาชีพขาขึ้นของพี่เก็บตังค์ไว้ใช้ด้วย

อย่างที่พี่เบิร์ตบอกเลยคือนอกจากตรวจเช็คสภาพรถ
ตรวจเช็คสภาพตัวเองด้วย สุขภาพตัว่ เองไหวหรือเปล่านะใชเออครับ